ท่านผู้ชมครับไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่สงขลาหน่อย

ไม่รู้ว่าซิ่งแข่งกับอีกคันนึงมาหรือเปล่า

เสียหลักปีนขึ้นบนฟุตบาท
แล้วไปชนคนเก็บของเก่าพอดี นี่ฮะ นี่นี่

คือคนเก็บของเก่าเนี่ยกระเด็นไป
เสียชีวิตคาที่นะครับ ชนแบบเต็มเต็มเลยอะค่ะ
คนขับกระบะก็เสียชีวิตคาที่ แล้วมีผู้หญิงอีกคนนึงนั่งมาที่เบาะข้างกับคนขับกระบะ ค่ะ
นี่ยังบาดเจ็บสาหัสอยู่นะฮะ ตายสองเจ็บหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
คือถ้าคือภาพมันจะมืดหน่อยนะฮะเป็นช่วงกลางดึก ของคืนวันที่สิบหกที่ผ่านมา
จะเห็นว่ามีคนหนึ่งกำลังก้มเงยอยู่ตรงเสาไฟฟ้านี่ฮะแล้วกระบะพุ่งเข้ามาเนี่ยครับ
ชนแบบโอ้โหแล้วไปกระแทกชนกับเสาไฟฟ้าอีกทีนึงนะฮะ
ทีมข่าวของเราเนี่ยได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมา
มันจะมีมุมหนึ่งที่จะเห็นช่วงที่กระบะเสียหลักพุ่งชนที่ฟุตบาทเนี่ย

มันพุ่งไปชนคนเก็บของเก่าตรงนี้นะฮะ
ทุ่มสิบเอ็ดนาทีสิบหกพฤษภาคมที่ผ่านมา
แล้วมันจะเหมือนกับถ้าดูช่วงกระบะคันนี้เสียหลักเนี่ยจะเห็น
กระบะอีกคันนึงเหมือนกับขับมาด้วยความเร็วเหมือนกัน
เลยไม่รู้ว่าเขาแข่งกันมาหรือเปล่า
นี่เห็นไหมฮะมีคันหนึ่งที่ วิ่งฟิ้วผ่านไปเลย

พร้อมกับชนคนที่กำลังก้มเงยเก็บของเก่าอยู่
โอ้โหนี่ฮะตายสองเจ็บหนึ่งนะครับ

ในเขตเทศบาลเมืองเขารูปช้างอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา
กระบะแต่งซิ่งคันหนึ่งนี่คันนี้นะฮะ จะ
มีสติ๊กเกอร์อู่ช่างบอลติดอยู่ชนอัดติดกับเสาไฟฟ้า
คนขับเนี่ยเสียชีวิตติดอยู่กับซากรถ
ในสภาพศีรษะนี่แบบแหลกเละเลย
ต้องใช้เครื่องตัดทางนำตัวออกมา
ชื่อนายสมภพอุณธุระเลิศ
นี่ฮะเสียชีวิตนะครับทุกผู้ชมครับ
ใช้เวลาชั่วโมงกว่าถึงนำร่างออกมาได้
อีกคนนึงนะครับหญิงสาวคนนี้นั่งมาข้างกับคนขับ
ชื่อนางสาวจิลาพรบินตานอายุยี่สิบสี่ปี
ตอนนี้ยังบาดเจ็บสาหัสอยู่ อยู่ที่โรงพยาบาลสงขลา
ห่างจากรถกระบะคันนี้ไปสักสิบเมตรเนี่ย
มีผู้ที่เสียชีวิตอีกหนึ่งคน
ชื่อนายศิลาจันทรธรรมรงค์อายุยี่สิบหกปี
เขาเป็นคนหาของเก่ากำลังเก็บของเก่าอยู่
ถูกชนแล้วก็กระเด็นไปอัดกับประตูร้านค้าแถวนั้น

ผู้ที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าขณะเกิดเหตุ
กระบะสองคันเนี่ยซิ่งแข่งกันมาด้วยความเร็ว
แต่กระบะคันของนายสมภพเนี่ยเสียหลัก
ฉลับปีนขึ้นฟุตบาทริมถนน
แล้วก็พุ่งไปชนคนเก็บของเก่าแล้วก็พุ่งไปชนเสาไฟฟ้า
วันนี้นะครับเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ
ซากของรถนี่ยังแตกระจายเกลื่อนกลาดอยู่นะครับ
ป้ายมหาวิทยาลัยก็ได้รับความเสียหาย
แล้วมีเจ้าของบ้าน หลังที่ใกล้ที่เกิดเหตุนี่ฮะที่เสียหายไปด้วย
วันนี้ก็ต้องเก็บกวาดทำความสะอาดซ่อมแซมตัวอาคารกัน
เราได้คุยกับทางเจ้าของบ้านนี่นะฮะ
หลังนี้นะครับเธอบอกเธอตกใจมากแล้วก็สงสารคนเก็บของเก่าด้วย
ที่ถูกชนจนกระเด็นมาเสียชีวิตที่หน้าบ้านเธอ
หลังเกิดเหตุได้นิมนต์พระมาทำบุญให้กับคนเก็บของเก่าแล้ว

ก็เลยไม่รู้วิญญาณเขายังไม่ไปไหนหรือเปล่า
เลยต้องนิมนต์พระมามาทำพิธีให้

ทางเจ้าของร้านนี่บอกยังไม่รู้จะเอาผิดกับใครเลยนะ
ค่าเสียหงค่าเสียหายเนี่ย
เพราะถามตำรวจไปตำรวจบอกว่าคนขับรถกระบะ
คือนายสมภพที่เสียชีวิต

แล้วรถคันนี้ก็ไม่มีประกันภัย

วันแรกก็แหละพี่นิมนต์พระมาแล้ว
มาทำเพราะว่าเสียชีวิตหน้าบ้านพี่พี่ต้องทำเพราะว่า
ความเชื่อนะแล้วแต่คนเชื่อนะเพราะว่าพี่เจอเองไง

เขามากดไอ้ตัววัดอุณหภูมิพี่อะดังติ๊ดน่ะ
พี่ปิดประตูอยู่แล้วมันดังติ๊กขึ้นมา
พี่ก็โงกหน้าคิดว่าลูกค้าเข้า

พี่ก็เลยบอกพระพระลูกชายไง
พระลูกชายก็เลยเข้ามาทำพิธีให้
แล้วพี่ก็เลยบอกว่าอย่างนั้นเดี๋ยวนิมนต์อีกรอบนึง
จะถวายเพลงแล้วก็ผ้าไตแล้วก็ทำบุญอุทิศให้เขา

ถ้าในมุมวิทยาศาสตร์ก็เครื่องอาจจะมีปัญหา

ท่านผู้ชมครับวันนี้เราลงพื้นที่ไปที่วัดน้ำกระจายนะครับ
ที่ตะบนพระวงศ์อำเภอเมืองจังหวัดสงขลานะฮะ
เป็นที่ตั้งสวดพระอภิษฐรรมศพของนายศิลาคนเก็บของเก่านะครับ
นี่ฮะคือได้คุยกับคุณแม่ของผู้ตาย
บอกว่าลูกชายเนี่ยไปอยู่กับแม่บุญธรรม
ทำอาชีพเก็บของเก่าขายแล้วก็รับจ้างก่อสร้างด้วย
ไม่ได้กลับมาหาแม่นี่สองปีแล้วรู้ข่าวกันอีกทีเอ้าถูกรถชนตาย
จนถึงวันนี้เนี่ยแม่บอกว่ายังไม่มีใครมาแสดงความรับผิดชอบเลยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
วันที่ไปรับศพลูกชายก็เจอกับเพื่อนของคนขับรถกระบะที่เสียชีวิต
บอกว่าคนขับกระบะ เขาไม่มีญาติพี่น้องพ่อกับแม่เขาก็ตายหมดแล้ว
เท่าที่รู้เนี่ยเหมือนกับมีแต่พี่ชายแต่ทางพี่ชายเขาก็เหมือนกับไม่ได้
แสดงความรับผิดชอบอะไรออกมา ตอนนี้เหลือแค่ศูนย์ดำรงธรรมของจังหวัดสงขลา
ที่ได้ติดต่อมาแล้วว่าเดี๋ยวจะหาทางให้ความช่วยเหลือ
อะไรหรอกเพราะว่าต่างคนต่างก็ เหมือนกันแหละจนเหมือนกัน
ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรก็ในเมื่อเขาบอกว่าไม่มี
แต่เขาก็รับศพไปทำ
เขาบอกว่าพี่เขาก็ไม่มีพ่อก็ไม่มีแม่ก็ไม่มี

แต่พี่ชายเขาก็ตัดบท
ก็บอกว่าเขาไม่รับรู้ไม่อะไรทั้งสิ้น
นี่ฮะคุณไกด์ธนวัฒน์ที่ลงพื้นที่ไปที่วัดตรงนี้
ที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของนายศิลาคนเก็บของเก่าเนี่ย
บอกว่าบรรยากาศมันเงียบเหงาเหลือเกิน

นี่มีแม่ของเขาคนเดียวนะฮะที่อยู่ที่งานศพ
แล้วแม่บอกลูกชายอายุเพิ่งยี่สิบหกต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้

อีกฝั่งหนึ่งนะฮะศพของคนขับรถกระบะนะครับ

นายสมภพนะฮะวันนี้เพื่อนรับศพไปบำเพ็ญกุศล
ให้ที่วัดคลองแหที่หาดใหญ่สงขลา

ขณะเกิดเหตุเนี่ยไม่ได้มีรถนายสมภพคันเดียวนะครับ
แต่มีอีกคันหนึ่งที่ขับแข่งกันมาตั้งแต่ห้าแยกแล้ว
ตอนนี้กำลังตามตัวกันอยู่
ตอนเกิดเหตุรถคันนั้นเหมือนกับวนกลับมาดูที่เกิดเหตุด้วยนะ

แล้วพอเห็นว่ามีคนตายก็ขับออกไปเลย
เพื่อนบอกว่าสมภพนี่เขาเป็นคนขับรถเร็ว
แต่คืนที่เกิดเหตุขอยืนยันว่าสมภพไม่ได้เมา
เพราะคืนนั้นสมภพเนี่ยเลิกงานแล้วไปรับแฟน

แล้วตอนนี้ก็มีแต่เพื่อนนี่แหละที่ลงขันกันช่วยจัดงานศพให้
เพราะสมภพไม่มีญาติพี่น้องพ่อแม่ก็ตายหมดแล้ว
ส่วนเรื่องการเยียวยาทางฝั่งคู่กรณีคือคนเก็บของเก่า
เดี๋ยวให้เสร็จงานศพของสมภพก่อน

ทางเพื่อนเนี่ยจะติดต่อพูดคุยสอบถามไปให้
อืม
คลิปที่ทุกคนเห็นมันก็แค่ที่เขาตัดมาส่วนหนึ่งก็แค่มุมกล้องมุมหนึ่งที่ตอนรถพี่ผมเสียหลักแล้วไปบังเอิญไปชนกับคนเก็บขยะ
คือตอนที่ไปชนก็เห็นว่ารถมันเสียหลักไปแล้ว
จะให้เขาหักหลีกยังไงเขาก็หลีกไม่ได้อยู่แล้วพี่เขาก็ไม่ได้ตั้งใจครับ
แล้วก็ที่โซเชียลมาถล่มมาด่าว่าขับซิ่งอย่างนู้นขับซิ่งอย่างนี้แต่จริงๆที่มีคนบอกมาตอนวันเกิดเหตุครับเห็นว่าขับปาดกันมาตั้งแต่ห้าแยกแล้วครับก็ขับปาดกันมาทั้งสองคันครับแต่ทำไมไม่ไปไม่ไปด่าไม่ไปเลยทำไมต้องมาถล่มฝั่งนี้อย่างเดียวครับ อย่า
อย่าฟังฝ่ายเดียวอย่าเห็นแต่ภาพมุมเดียวพี่ต้องดูหลายๆมุมฟังหลายๆปาก ได้ยินต้องได้ยินหลายๆหู ไม่ใช่มาโทษน้องผมอย่างเดียวมันมันไม่ใช่ครับ คือคนเราผิดพลาดกันได้หมดพี่ ขับกระบะแต่งซิ่งอะซิ่งกันทุกคนพี่แต่อยู่ว่าเขาพลาดหรือไม่พลาดแค่นั้นเนี่ย แต่ทุกคนก็ระวังกันหมดครับไม่ใช่
แล้วว่ารถคันที่ขับแข่งขับไล่บี้กันมาเนี่ยเป็นใครอะไรยังไงอืมอ่า
แต่ตำรวจบอกกำลังตามตัวอยู่ต้องไปดูตั้งแต่ต้นเลยว่าเขาขับไล่แข่ง
ไล่บี้อะไรกันมาจริงหรือเปล่าจนนำมาสู่อุบัติเหตุตรงนี้หรือเปล่า
แต่เพื่อนเขาบอกว่าจะมาโทษสมภพเขาฝ่ายเดียวก็ไม่ได้
อยากให้ไปตามตัวหารถกระบะอีกคันนึงพอมาถึงตรงนี้เนี่ย
เหมือนกับไม่ทันแล้วก็เลยชนคนเก็บของเก่าจนเสียชีวิตไปด้วย
อะไรประมาณอย่างนั้นแต่อีกมุมหนึ่งท่านผู้ชมก็ส่งข้อความเข้ามาเยอะ
ค่ะ ว่าเออเอาละเรากระบะแต่งซิ่งอะไรก็จริงไหม
จะบอกว่าก็ไม่ได้ซิ่งตลอดเวลาหรอกแต่แต่เราก็เลือกได้ใช่ไหม
มีคนมาท้าเราแข่งหรือจะบี้กันมาถ้าเราไม่ไปบี้กับเขาต่อ
ไม่ไม่แข่งกับเขาหรือเราขับมาคันเดียวแต่เราขับไม่เร็วมาก
มันก็อาจจะไม่รุนแรงขนาดนี้ก็ได้ ส่วนหญิงสาวที่นั่งมากับคนขับรถกระบะนะครับ ใช่ค่ะ
ตอนนี้อาการยังสาหัสนะครับอยู่ที่โรงพยาบาลสงขลานะฮะ
เรื่องทางคดีตำรวจกำลังติดตามตัวกระบะอีกคันนึง
แล้วจะไปไล่กล้องวงจรปิดดูด้วยว่าเออต้นทางเนี่ย
มันเป็นยังไงมีการขับแข่งกันมาจริงหรือเปล่า
ส่วนนี้คือน้องที่บาดเจ็บสาหัสเมื่อสักครู่นี้ก็คือน้องจีราพรนะฮะ